ไปดูเหตุการณ์แม่ค้าชาวจังหวัดอ่างทองคนนึงนะคะ
ไปแจ้งความกลัวที่จะไม่ปลอดภัยทั้งในทรัพย์สินแล้วก็ชีวิต
หลังจากที่ลูกชายเนี่ยขับรถออกไปตามหาสุนัขที่มันหลุดหายไป
แต่ปรากฏว่าไปเจอกลุ่มวัยรุ่นที่เมาเหล้านะคะ
ก่อกวนทุบรถแจ้งความก็แล้วก็ยังไม่หยุดก่อกวนค่ะ
นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถที่บันทึกเสียงแล้วก็ภาพของวัยรุ่นนะคะ
ทะเบียนกไก่บใบไม้สองสองศูนย์เก้านครปฐมจนเสียหาย
เป็นรอยบุบอย่างเห็นได้ชัดหลายจุดรอบคันรถเลยค่ะ
โดยนางรัตนาประภัยวัยห้าสิบหกปี
ชาวจังหวัดอ่างทองเล่าให้ฟังนะคะว่า
เมื่อค่ำวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ลูกชายขับรถออกไปตามหาสุนัข
ทีนี้กำลังจะขับรถกลับเข้ามาในซอย
มีกลุ่มวัยรุ่นประมาณสิบคนกำลังดื่มเหล้ากันอยู่

ด่าทอแล้วก็รุมทุบรถ
ลูกชายก็จอดรถเพื่อจะคุยเจรจาแต่ไม่เป็นผลค่ะ

แล้วก็ลงมาทุบรถกระโดดถีบ
ทำให้ตัวรถบุบแล้วก็ได้รับความเสียหาย
รวมถึงยังมีการเอื้อมมือเข้ามาภายในตัวรถ

ยังถือไม้มาดักรอแล้วก็คว่างไม้ใส่รถด้วย

เวลาออกมาขายของวัยรุ่นกลุ่มเดิมนี่แหละยังคงมาก่อกวนค่ะขี่รถจักรยานยนต์มาเร่งเครื่องใส่บริเวณหน้าร้านบ้างล่ะ
ก็เกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินเลยอยากให้ตำรวจเนี่ยทำงานอย่างเชิงรุกป้องกันแล้วก็ปราบปราม
ดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ให้หน่อย
เพื่อจะได้ยุติการกระทำที่ไม่ถูกต้องค่ะ